คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งการสร้างอาชีพสร้างรายได้นะคะอันนี้เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นแบบล้านนาเลยนะ แล้วก็เป็นผลงานที่เรียกได้ว่าเป็นงานหัตถกรรมที่มีความสวยงามปราณีตอ่อนช้อยแข็งแรงแล้วก็น่าซื้อน่าเก็บมากเอ้า อืมอะ
ไปดูกันเลยดีกว่าเป็นของที่ระลึกติดไม้ติดมือก็ได้เหมือนกันนะคะโดยเฉพาะช่วงเทศกาลท่องเที่ยวหรือว่าไฮซีซั่นแบบนี้ ที่จังหวัดเชียงใหม่ก็มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติเนี่ยเดินทางมาเที่ยวกันเยอะมากเลย ครับ ครับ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

ให้ความสนใจแล้วก็มาซื้อทั้งช้างจิ๋วทั้งตัวในวรรณคดีรามเกียรติ์ต่าง
กลับไปเป็นของที่ละลึกเป็นของฝากกันมากมาย ครับ
คุณดูนะ เล็กกว่าอุปกรณ์ที่ใช้แกะอีก
เล็กกว่านิ้วโป้งคุณพี่ที่แกะ งานละเอียดจริง
ต้องใช้ความเชี่ยวชาญให้ความชำนาญ
เป็นอีกหนึ่งภูมิปัญญาท้องถิ่นชาวล้านนา
ที่อยากให้ช่วยกันสืบสารอนุรักษ์เอาไว้
เพราะว่าชาวต่างชาติเขาชื่นชอบแล้วเขาแบบทึ่งมาก
จริงเลยนะมาก็ต้องมาชมศิลปะ ครับ
ชมงานช่างฝีมือแบบนี้